มิถุนายนที่จังหวัดบุรีรำนะครับในครั้งนี้ Kings Cup เนี่ยก็มี สี่ ทีมเข้าร่วมการ
ก็จะมีการประกาศในช่วงของการแถลงข่าวการแข่งขันอีกครั้ง
คาดว่าจะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมในช่วงสัปดาห์หน้านั่นเอง
สำหรับรูปแบบของการขันทีมที่ชนะในนัดแรกนะครับ
วันที่ห้ามิถุนาจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่แปดมิถุนาต่อไปนะครับ
ส่วนทีมผู้แพ้จะไปชิงอันดับที่สามและทั้งสองนัดจะมีการคิดคะแนน